คุณผู้ชมก่อนไปรวยกันนะคะทุกคนได้รวยแน่นอน
แต่ว่าข่าวนี้นะคะก็ต้องอัปเดตข่าวดีของแม่บุ๋มปนัดดาค่ะ
อย่างที่เรารายงานข่าวไปนะคะเมื่อวานแม่บุ๋มคลอดแล้ว
เพราะด้วยความสวยความปังค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงบ่ายสองโมงก็จะแบบมีแถลงข่าวแล้ว
พี่ป้านะคะสื่อมวลชนเนี่ยค่ะเตรียมไปรับขวัญหลานกันแล้วนะ
ที่โรงพยาบาลปิยเวทค่ะซึ่งก่อนจะแถลงข่าวค่ะต้องบอกเลย
แม่บุ๋มเนี่ยเหอะลูกหนักมาก เขาหล่อมากเลย
อันนี้คือลูกชายของคุณบุ๋มปนัดดา ลงรูปรัวๆอยู่
น้องอเล็กคุณผู้ชมดูสิคะความน่ารักตัวเขาจั๊วหน้าตาจิ้มลิ้มคือแบบ
เอาพูดตรงดิฉันก็ทักไปคุยกับแม่บุ๋มทำไมหลานจมูกโด่งจังเลยหล่อ
หล่อแต่เด็กคุณผู้ชมชื่อจริงนะคะเด็กชายอนันต์นั่นเองค่ะ
แม่บุ๋มบอกด้วยนะคะว่าน้องมาแข็งแรงมากโอ้โหก็แม่แข็งแรงป่ะนั้นน่ะ
ร้องเสียงดังมากทันทีได้ยินเสียงน้องนี่แม่บุ๋มแบบถึงก็ร้องไห้เลยนะคุณผู้ชม
แล้วเมื่อคืนนี้แม่บุ๋มเองนะคะดิฉันก็ภาษาอีสานงึดใจหลาย
อัปเดตกันสักหน่อยเนี่ยคือหน้าคนคลอดนะคะ
บุ๋มบอกนะคะว่าที่นั่งไลฟ์อยู่เนี่ยกำลังปั๊มนมไปด้วย
แล้วก็เล่าถึงน้องด้วยนะคะว่าตอนนี้ยังอยู่ในเนอร์เซอรี่อยู่นะคะ
เพราะว่ามีภาวะการหายใจเร็วนิดหน่อยค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าแม่ฟิตมากหรือแม่ดูแลเอง

ยงไลฟ์สดของแม่บุ๋มสักเล็กน้อยกันค่ะ
น้องตัวเล็กยังอยู่ในห้องเนอร์เซอรี่ค่ะยัง
เพราะว่าน้องมีภาวะการหายใจเร็ว
เนื่องจากว่าพอผ่าคลอดใช่ไหม
จะมีน้ำค่ำอยู่ในในปอดหรืออยู่
อาการตอนนี้คือขาหายชาแล้วค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของการเจ็บแผลไม่ได้ไม่ได้เจ็บอะไร
อาจจะยังมียาแก้ปวดที่เขาฉีดให้มาให้อยู่

กองทัพนักข่าวเตรียมไปรอสัมภาษณ์แม่ปุ๋มแล้วค่ะ

ราวดีสุดสวยนะคะก็ไปสแตนบายรออยู่ที่โรงพยาบาล

แต่ภาพที่เห็นหน้าจอเนี่ยคือภาพที่แม่บุ๋มปนัดดาโพสต์เองนะ
บอกว่าเนี่ยหน้าคนเพิ่งคลอดลูก
ดิฉันก็ทักไปถามช่างแต่งหน้าใครพี่จอม
พี่จอมนี่เขาทำอยู่ช่องที่แม่บุ๋มช่องเก้าแหละ
เป็นช่างแต่งหน้าประจำเนี่ยแต่งให้นะคะ
แล้วแม่บอกว่าบ่ายสองโมงวันนี้รับรองว่า

ให้ดูให้รู้ไปนะคะว่าคุณแม่วัยสี่สิบหกปีคนนี้ค่ะ
ปังมากแล้วก็รอดูนะคะคุณผู้ชม
เกาะติดรายการของเราไว้นะคะดูสดก็ได้
เดี๋ยวถ้าแบบว่าเขาพร้อมแบบว่าพอนาฬิกาปึ้ง
บ่ายสองปั๊บพูดปั๊บได้ดูสดแน่นอนนะคะว่า

คุณแม่ป้ายแดงคนใหม่อย่างแม่บุ๋มเนี่ยนะคะ

ในเพจบันเทิงไทยรัฐก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ
อยากจะรู้เรื่องอะไรนะคุณผู้ชมค่ะ เรื่องอะไร เล โดยเฉพาะเรื่องอะไรรู้ไหมคะ เลขห้องจ้ะ ขห้องคลอด รออยู่ รออยู่นะ รอติดตามกันได้คุณผู้ชมค่ะ